ดูคนนี้หน่อยละกันคนนี้เนี่ยคุณธนกรคุณธนกรวังบุญคงชนะน้องแด๊กของพี่ตู่
นี่บอกเลยนะบอกว่าผมคิดว่าโมเดลของการเป็นนายกรัฐมนตรี
คือพลเอกประยุทธ์นี่แหละ ใช่ค่ะ ซึ่งคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อ๋อเหรอ
แล้วก็รองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะ หัวข้อลุงตู่ในดวงใจ
ก็พูดถึงพลเอกประยุทธ์นี่แหละค่ะบอกว่ากราบขอบพระคุณพลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ยึดมั่นต่อประชาชนผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียาวนานของไทยเก้าปี
กราบขอบพระคุณพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีที่พาสังคมไทย
ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาแห่งความแตกแยกทางความคิดทางการเมือง
กราบขอบพระคุณพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรีสำหรับการจัดการวิกฤตโควิด สิบเก้า
จนไทยได้รับเสียงชื่นชมทั่วโลก แล้วก็ถูกยกย่องให้เป็นประเทศที่ฟื้นตัวหลังโควิด สิบเก้า
ได้ดีเป็นอันดับหนึ่งของโลก
กราบขอบพระคุณพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีที่ยืนหยัดดูแลคนไทย
สร้างความเท่าเทียมอย่างทั่วถึง
อีกครึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชม รวมทั้งด้านต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จ
คืนความสัมพันธ์ไทยซาอุในรอบ สามสิบ ปี
สำหรับผมแล้วเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือโมเดลของการเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นนักบริหารที่ยอดเยี่ยมเป็นผู้บังคับบัญชาดุจกรยานมิตร
แนะนำการทำงานให้คำปรึกษาในการทำงานของผม
โฆษกรัฐบาลและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
รวมทั้งบทบาทผู้แทนประชาชนในฐานะสสด้วย
วันนี้พลเอกประยุทธ์ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม
ทั้งในการบริหารราชการแผ่นดินและการทำงานการเมือง
สมดังคำที่ว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานจะอยู่ตลอดไป
ในฐานะส่วนตัวพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่ให้โอกาสผมในทุกเรื่อง
สำหรับผมแล้วท่านเป็นผู้มีพระคุณท่านจะอยู่ในใจผมตลอดไป
ด้วยจิตคารวะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทยเนี่ย
ฟังคุณธนากรไปแล้วเราอยากฟังเสียงประชาชน
คอมเมนต์กันหน่อยมาบอกกันหน่อยเต็มสิบเนี่ยเก้าปี
ของพลเอกประยุทธ์คุณให้คะแนนเท่าไหร่ อ่าอ่า ค่ะ
แต่คนที่ทำงานใกล้ชิดแล้วรู้สึกว่าเป็นเหมือนคุณธนกร
มีคนหนึ่งคือคุณพีรพันธ์ ที่เคยประกาศว่าจะทำงานกับ นะครับนายกตู่จนกระทั่งวินาที ครับ